นักรบแล้วถีบ เลยครับ อ้าวโอ้ ย เอาละครับ

แล้วครับขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเลยครับแลมโบ้
โอ้ยเจอหมัดขวาครับ

นี่แหละครับหลวมไปหน่อยครับตั้งหน้าตั้งตาจะต่อยเขาอย่างเดียวครับ

ดูครับจังหวะเร่งของนักรบดำครับแต่แลมโบ้ไม่สนครับ

แผ่วหรือเปล่าครับทางด้านแลมโบ้
โอ้โหสามสิบวินาทีของยกที่สองครับ
โอ้ ย มาอีก แล้วครับโอ ย บวก โอ้ ไม่บังเลยค้ รับ โอ้ยโดนเล่นงานบริเวณลำตัวครับ โอ้ไม่บังเลยครับ นับที่สองครับ ลุกไม่ลุกเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้มันครับท่านผู้ชมครับแต่ปิดเกมครับในปลายยกที่สองครับ โอ้ โห โอ้โห อือหือยอดเยี่ยมจริงๆครับ และทางด้านนักรบดำก็ลงโทษถึงสอง